มาดูเรื่องการซื้อของออนไลน์กันบ้างครับ
พ่อค้าออนไลน์คนนี้โวยลั่นเลย
เพราะว่าเขาส่งหมวกกันน็อกอย่างดีราคาหลักหมื่นฮะ
ส่งไปให้ลูกค้าคือตกลงซื้อขายกันแล้วล่ะ
ปรากฏว่าตอนมันตีกลับกลับมาครับ
หมวกกันน็อกราคาหลักหมื่นทำไมทำไม
มันเหลือเป็นหมวกกันน็อกราคาหลักพันบาท

ใช่ฮะนี่แหละครับนายอัคเรศพวงเข็มแดงนะครับ

เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

มือสองแต่ยี่ห้อแอร์ไลน์ฮะยี่ห้อดังเลยนะครับ
ราคา สองหมื่นสี่พัน บาทให้ลูกค้า
ผ่านบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
ย่านพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แต่สินค้าถูกตีกลับครับเนื่องจาก
คือตอนซื้อตกลงซื้อแต่พอส่งปั๊บลูกค้าบอกกลับมาว่า
พี่ผมขอโทษผมติดปัญหาส่วนตัวนี้หน่อย

คือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรยินดีรับสินค้าคืน
แต่จากการเช็คพัสดุพบว่า
สินค้าเนี่ยยังอยู่ที่คลังสินค้าปลายทาง
ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะยังไม่ได้รับพัสดุแน่นอน
เพื่อแจ้งว่าไม่ต้องส่งแล้วนะไม่ต้องส่งแล้ว
แต่ทางบริษัทขนส่งเอกชนได้นำสินค้าไปส่งให้ลูกค้า
แต่ลูกค้าก็เอาของดังกล่าวไปส่งคืนให้
แต่เมื่อถึงเวลาที่สินค้าตีกลับมาที่บ้านสิครับ
คุณผู้ชมครับเขาเห็นว่าไอ้กล่องมันก็กล่องเดิมนะ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจเอกใจอะไร

คุณผู้ชมซื้อสินค้าออนไลน์และราคาสูงต้องทำแบบนี้
คือถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่เปิดกล่องพัสดุเลย
ปรากฏว่าข้างในมันไม่ใช่หมวกกันน็อกที่เขาส่งไปครับ
แต่เป็นหมวกอีกใบที่ราคาถูกกว่า
น่าจะหลักสักพันบาทพี่เขาบอกแบบนั้นนี่ครับ
แต่ถูกถุงคลุมหมวกนะฮะคลุมเอาไว้
ซึ่งเป็นถุงคลุมหมวกใบเดิมนั่นแหละ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการแล้วนะครับ
ขณะที่ลูกค้าก็ยืนยันว่าไม่ได้สับเปลี่ยนหมวกกันน็อกเลยนะฮะ
รับของปุ๊บเปิดมาไม่ใช่
โดยผมก็ได้รับของผมก็ถ่ายรูปหน้ากล่องไว้ให้
ไว้ให้ลูกค้าที่ไม่รับสินค้าเพื่อเป็นหลักฐานว่าของมาถึงพี่แล้วนะ
พอเปิดมามันก็ไม่ใช่ผมก็เลยได้มีการโทรไป
ถามทางลูกค้าว่าน้องได้เปิดกล่องหรือเปล่า

มั่นใจบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้เอาไปแน่เนี่ย
เพราะตอนนี้มันก็เข้าข่ายทั้ง แฟลตเอง
พี่ก็ไม่อยากระบุว่าเป็นน้องด้วยไม่อยากระบุทั้งสองฝ่าย
ตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบนะ

นี่แหละค่ะก็ยังดีนะรอบครอบนะคะ

อันนี้สำคัญจริงของราคาสูงนะคะ